ค่ะวันเกิดไม่เป็นวันเกิดซะละเขาเลยเรียกว่าเป็นวันเกิดเลือด
หนุ่มใหญ่ไปร่วมงานค่ะวันเกิดของท่านเลขานายกของอบจที่ปราจีน
ปรากฏอ้าวทำไมต่างฝ่ายต่างชักปืนออกมายิงกันล่ะ
กลายเป็นมางานวันเกิดมันไม่ใช่วันเกิดแล้ว
ที่เกิดเหตุเนี่ยเจอรอยเลือดกองอยู่บนพื้นเต็มไปหมดเลยค่ะ
มีคนบาดเจ็บรวมทั้งหมดสามคนนะคะโดยคนแรกคือนายสุทธิพจน์เจตวรกิจอายุสี่สิบสามปี
คนนี้ถูกยิงเข้าที่บริเวณโคนขาขวานะคะใต้ท้องน้อยแล้วกระสุนตัดเส้นเลือดอย่างอันตรายมาก
หมอได้ต้องผ่าตัดเป็นการด่วนค่ะเพราะเขาเสียเลือดมากแล้วก็มีชีพจรหยุดเต้นด้วย
แต่ในที่สุดสุดท้ายเขาเสียชีวิตนะคะช่วงเช้าที่ผ่านมา
อีกคนนึงคือนายธนศักดิ์จิตสุภาอายุสามสิบแปดปีที่บาดเจ็บนะคะแล้วก็นายยกมน
นายนายกมลค่ะแสงสว่างทั้งสองคนเนี่ยถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
สอบถามค่ะทางด้านรอปภร้านแห่งหนึ่งบอกแบบนี้ว่าตอนนั้นที่เขาเข้าเวรอยู่
ได้ยินเสียงปืนดังประมาณหกถึงเจ็ดนัดแล้วมันยิงออกมาต่อเนื่องปั้งปั้งออกมาเลย
เดินออกมาดูอ้าวทำไมเห็นคนเจ็บนอนเกลื่อนอยู่แล้วค่ะ

ให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่าตอนนั้นกำลังนอนอยู่ในรถ
ได้ยินเสียงปืนนี่แหละดังมาก
พอออกมาดูเอ้าเห็นตำรวจมาแล้ว
เลยกลับเข้าไปเอาก็ผมจะให้ผมทำไงอะ
ผมกลัวโดนลูกหลงนะก็กลับเข้าไปดีกว่า
สืบสวนทราบมาแบบนี้บอกว่าค่ำวันเกิดเหตุ

ทั้งคู่มาร่วมงานวันเกิดของเลขาท่านนายกอบจปราจีนบุรีนะคะ
เขาจะรู้จักกันในนามเรียกกันสจโต้งแบบนี้แหละ
แล้วกลายเป็นว่าพอมางานวันเกิดของสจโต้ง

แล้วนัดออกมาเคลียร์กันด้านนอกมันเคลียร์กันยังไงไม่รู้ต่างฝ่ายต่างควักอาวุธปืนขึ้นมายิง
แต่ตอนที่จะยิงเนี่ยชกต่อยกันก่อน
แต่ทั้งคู่มีอาวุธปืนพกปืนมางานวันเกิดเนอะ
ร็จแล้วก็เลยยิงกันจนทั้งสองฝ่ายได้รับบาดเจ็บ
แล้วมีคนแจ้งตำรวจเข้ามาระงับเหตุนะคะ

เว้นรักษาความปลอดภัยที่โรงพยาบาลตลอดเวลาด้วย
เพราะว่ากลัวว่าทางญาติของทั้งสองฝั่ง
เดี๋ยวจะตามมาก่อเหตุที่โรงพยาบาลด้วยความแค้น